ถูกต้องเลยเพราะว่าเราต้องเดินทางไกล

เพราะว่าร้านนี้เด็ดมากเลย
อยู่ที่ซอยศรีนครินห้าสิบเก้า

ด้วยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องบุกไปชิมมาแล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมร้านเตี๋ยวหมูรถตู้
นี่เลยร้านนี้นะคะโดดเด่นตรงที่ว่า
มีการดัดแปลงรถตู้ให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
จะจอดขายอยู่ที่ซอยศรีนครินห้าสิบเก้านะคะ
แม้ว่าจะเป็นรถตู้คันเล็ก
แต่เขาบอกเลยว่าใครผ่านไปผ่านมาที่นี่
ต้องหันมามองทุกรายแล้วก็ต้องแวะมาชิมนี่แหละค่ะ
ส่วนเมนูทางร้านก็ต้องแนะนำเลยนะคะว่า
เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยก็ว่าได้กับการเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแห้ง

แน่นอนคนอุ้ยซูซ่าซูซ่าแบบนี้

แน่นอนออนเซ็นนิดๆนะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าเอาใจคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแบบร้อนๆแล้วก็รสชาติ เข้มข้นจัดจ้านด้วยนะคะอ๋อ ค่ะ

เปิดดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องได้เลย
เพราะคุณน็อตวรริสจะพาเราไปใช้ชีวิต

แล้วก็ไปชิมเมนูเส้นหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะ
ออกสตาร์ทไปกับเมนูแรกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟซอสอัญชันค่ะ
เย็นตะโฟชามเดิมที่เพิ่มเติมคือซอสสีม่วง

จากร้านติ๊กเย็นตะโฟสองสี
ต่อด้วย วาฟเกอร์ แบล็คคาโบค่ะ
และเฟตตูชินีทรัฟเฟิลออยล์
สวยงามมากด้วยนะคะที่คาเฟ่ริมน้ำค่ะ
และปิดท้ายนะคะบะหมี่เต็มเครื่อง
บะหมี่เครื่องบึ้มเจ้าเก่า ยี่สิบแปด ปีจากร้านชอบะหมี่เกี้ยวหมูแดงค่ะ
แล้วก็อิ่มพุงกางไปพร้อมกัน
เล่าเส้นเป็นเรื่อง สิบเอ็ดโมงเช้าจ้า

เห็นว่าคุณชนะเนี่ยเคยไปทานอะไรนะก๋วยเตี๋ยวรถตู้มาใช่ไหมเป็นยังไงคุณเล่าสิ
อร่อยมากเลยทุก เมนู ค่ะ
สั่งมาแล้วเนี่ยกินเต็มที่ตัวป่องตัวบานกันเลยทีเดียว
คุณกับรถตู้อันไหนป่องกว่ากัน

ทานกันดูนะครับแถวศรีนครินนะ
คือร้านเขาเนี่ยสุดยอดไอเดียแล้วก็การเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแห้งบนกระทะร้อน

พี่แกทำอยู่ร้านเดียวเพราะฉะนั้นไปลองทานกันดูให้ได้นะครับ